คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านนี้ดีกว่าค่ะ
เธออายุสี่สิบหกปี นะคะอยู่ที่จังหวัดตรังครับ
มีลูกสิบห้าคน

คือสามีคนแรกเนี่ยมีลูกด้วยกันห้าคน
สามีคนที่สองมีลูกด้วยกันอีกสิบคน

แต่คุณแม่ท่านนี้เลี้ยงเองหมดเลย

คนก็ถามนะว่าอ้าวไม่แบ่งไปให้สามีเลี้ยงบ้างเหรอ
เธอก็บอกว่าก็ก่อนหน้านี้ก็มีแหละ

แต่เธอเก่งมากนะเลี้ยงคนเดียวสิบห้าคนเลยนะ
ขนาดสามีแบ่งไปแค่บางคน
เอาลูกมาคืนบอกไม่ไหวแล้วเลี้ยงไม่ไหว
เธอบอกไม่เป็นไรฉันเลี้ยงเอง

เด็กน่ารักมากคุณวิมลวันนักข่าวของเราไปคุยกับเด็ก

โอ้กลมกลืนกลมกลืนครับ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ตัวคุณแม่ที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยเธอชื่อว่า
ศรียุภาณพัทธลุงหรือคุณหยุ่นนะคะ
อายุสี่สิบหกมีอาชีพรับจ้างกรีดยางพารา
หาเงินส่งเสียเลี้ยงลูกสิบห้าคน
ลูกเรียนจบแล้วห้าคน
ตอนนี้ทำงานมีครอบครัวกันไปแล้ว
ส่วนลูกอีกสิบคนยังอยู่ในวัยเรียนค่ะ
ตัวคุณแม่นะคะก็พาทีมข่าวดูความเป็นอยู่ในบ้านค่ะ
อยู่ในอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังนะคะ
เป็นบ้านชั้นเดียวก็เป็นห้องครัวหนึ่งห้อง

ห้องแรกลูกจะอยู่ด้วยกันหกคน
ส่วนตัวคุณแม่กับลูกที่เหลือก็จะนอนอยู่
รวมกันอีกห้องนึงเพราะว่าห้องนอนมีแค่สอง
คุณแม่บอกว่าช่วงแรกเคยเป็นข่าวไปเมื่อปี สองพัน
มีคอมเมนต์ที่ทำให้แม่เองเสียใจมาก
เช่นทำไมไม่กินยาคุมทำไมไม่คุมกำเนิด
ทำไมมีลูกเยอะทำไมทำไมเยอะมาก
แล้วมันมีคำถามที่ไม่ควรจะถาม
นี่ถาม แม่แบบนี้ ทำไมไม่ทำแท้ง โอ้โ ฮ
ตัวคุณแม่ก็เลยบอกว่าก็เด็กเขาเกิดมาแล้วอะ
เราก็ตั้งใจจะเลี้ยงลูกทุกคนให้ดีที่สุด
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านนี้คุณศรียุภาท่านนี้
ย้อนไทม์ไลน์ให้ฟังนะคะ
มีลูกสิบห้าคนเป็นลูกชายแปดคนลูกสาวเจ็ดคน
เป็นลูกที่เกิดกับสามีคนแรกที่คบหากันสิบสองปี
จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แล้วเลิกรากันไป ห้า คนนะคะ
ประกอบไปด้วยน้องอายอายุ

นี่คือลูกห้าคนกับสามีคนแรกนะคะ

ส่วนสามีคนที่สอง

มีลูกด้วยกันสิบคนค่ะ

น้องไอซ์เนี่ยเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนเป็นโกนะคะเป็นผู้รักษาประตูด้วย

และเล็กสุดน้องท็อปหกขวบค่ะ
แม่บอกว่าช่วงที่หนักมากเลยคือปี ห้าแปด

แทบไม่มีนมให้ลูกกิน
ใช้น้ำตาลมาละลายน้ำ
ให้ลูกดื่มประทังความหิว

เธอตัดสินใจขอเลี้ยงลูก
มีกล้วยมีมะพร้าวใกล้ๆบ้านของคนข้างบ้าน
ตอนนั้นก็อยู่ประมาณสักแค่แปดคน

ลำบากที่สุดไม่มีข้าวกิน
ต้มกล้วยให้ลูกกินต้มกล้วย
แล้วก็ขูดมะพร้าวใช้จิ้ม
จิ้มด้วยมะพร้าวแล้วก็ไม่มีนมให้ลูก
ตอนนั้นจะมีตัวเล็กอยู่ประมาณสักสามขวบ
แล้วก็กิน น้ำตาล

คือไม่มีนมไปไหนไม่ได้
น้ำตาไหลนอนร้องทั้งคืน
อันนั้นคือตอนที่ลำบาก ใช่ตอนที่ลำบาก
ผ่านจุดนั้นมาแล้ว ผ่านมาหมดแล้ว
ถ้าผ่านตรงที่ลำบากตรงนั้นมาหมดแล้ว
ถือว่า ต่อไปไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคแล้ว
ตัวคุณแม่ก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
ว่ารับจ้างกรีดยางได้วันละ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท
พออยู่พอกินแต่จะมีปัญหาช่วงเปิดเทอมอะค่ะ

ซื้อเสือผ่าชุดนักเรียนรองเท้า

จากพี่ส่งมาน้องแล้วก็ส่งไปคนต่อไปอย่างนี้

นักข่าวก็ถามนะคะว่าทำไมไม่แบ่งให้พ่อเด็กไปเลี้ยงบ้าง
ตัวคุณแม่ก็บอกว่าสามีคนแรกเคยรับลูกไปเลี้ยงสองคน

สองคนบอกไม่ไหวขอคืน

พอเลิกกันปุ๊บเธอเลยตัดสินใจว่าขอเลี้ยงลูกเองเถอะ
เพราะว่ารักลูกไหนก็ไม่เป็นไร

แล้วก็เปลี่ยนมาใช้นามสกุลณพัทธลุงเป็นนามสกุลเก่าของแม่
ไม่ใช้นามสกุลสามีด้วย
ตอนนี้สามีทั้งสองคนเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่ของเขาแล้วแต่เขาก็ยังช่วย
บ้างนะส่งข้าวของอะไรมาให้ลูกบ้างแต่ว่าตอนนี้ลูกห้าคนนะคะที่เขาจบแล้วทำงานเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วเนี่ยเขาก็แยกย้ายไปทำงาน
เขาก็ส่งเงินมาให้แม่นะแล้วก็มาเลี้ยงน้องนะคะ
ทุกวันนี้ก็เด็กได้เรียนหนังสือกันทุกคนค่ะ
ตอนที่แยกกันอยู่กับพ่อก็สี่ปีกว่า
ส่งลูกสาวเรียนมหาลัย

พี่ตัดยางยี่สิบไร่ขีดยางคนเดียวเป็นผู้หญิง
ต้นแต่ว่ามันดีตรงที่ว่าลูกสาวทุกคนก่อนจะไปโรงเรียนเก็บยางก่อน
ตอนนี้พี่ยังสี่สิบหกยังทำงานได้อยู่
แต่สมมุติว่า ถ้าพี่แก่ไปกว่านี้พี่ไม่มีใครมารับผิดชอบพี่ในตัว
จะมีใครเอาแม่ไม้ลูกติดลูกสิบใครจะมาเอาเออ
ใครจะมาเอาต้องพึ่งตัวเองแล้วก็พึ่งลูก
แล้วนี่ลูกติดไปสิบห้าคน โอ้โห
แต่คุณแม่เก่งมากนะครับแล้วดูลูกทุกคนก็ดูสดใสร่าเริงกันหมดเลยนะ
พี่มิ้วจะมีสักคนยังยากเลยขอมาเลี้ยงสักคนได้ไหม
เด็กเขาน่า รักมาก คุณผู้ชม ค่ะก็วิ่งเล่น กันตามสวน ตาม สมมุติว่าน้าเขามาปลูก ไว้ น้า
ไร่สดใสร่าเริงเด็กพานักข่าวของเราไปดูวิธีจับปลานะ
สอนด้วยนะสอนจับปลาก็จับปลามาทำเป็นอาหารอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็เด็กทุกคนเขามีหน้าที่กันนะคะแบ่งหน้าที่กันทำนะคะ
บางคนกวาดบ้าน บางคนล้างจาน บางคนซักผ้าทุกคนมีหน้าที่
และเด็กทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากเลย
นักข่าวก็ถามว่ารักคุณแม่ไหม น้องก็ตอบว่ารักแม่มากรักเท่าฟ้า
นักข่าวก็ถามอีกถ้ามีคนใจบุญขอรับไปอยู่ด้วย
เหมือนพี่มิ้วขอรับไปเลี้ยงสักคนจะมาไหม น้องจะตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ พี่มิ้วไหม
ไปไหมสมมุติว่า
น้าก็มารับไปอยู่ด้วย ไปไหมลูกเอาพูดเลย ไปไหมบอกเก เออบอก ดังๆ พูด พูดดี ๆเอาเล่น ไปไหม ไม่ ไปไหมอะไป ไหมอะ ไม่ไปครับ ไปไหมครับไม่ไม่ไปครับ
ใจดีเขาอยากจะบริจาคเสื้อผ้าชุดเชิ้ตอะไรให้อย่างนี้ เอาไหม อาอยากได้อะไร เอาไหม เอาครับ อยากได้บอกเลยลูก อยากได้ อยากได้อะไร อยากได้มือถือ ชุดก็เสื้อผ้า อยากได้รถบังคับครับ จักรยาน อยากได้ชุดเสื้อผ้า อยากได้อะไร จักรยานโอ้เอาไปขี่ไปโรงเรียน อืม

มีใครมารับไปเลี้ยงก็ไม่ไปจะอยู่กับแม่
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะส่งข้าวของอะไรไปช่วยเหลือได้นะคะ

เจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดตรัง
นักสังคมสงเคราะห์เจ้าหน้าที่พมก็ลงพื้นที่มาช่วยเหลือ
นำสิ่งของจำเป็นไปให้เด็กนะคะ
แล้วก็ไปพูดคุยกับเด็กเจ้าหน้าที่ก็บอกเลยว่า
โอ้โหเจ้าหน้าที่ไปคุยรู้เลยว่าเด็กเขาสดใสจริง
สดใสร่าเริงตามวัยสุขภาพจิตดีทุกคน

เป็นเห่ากันเด็กเป็นเห่า

แล้วมันก็ติดกันเนอะเด็กก็เลยเป็นเห่ากันหมดเลยอะ
ตอนนี้ก็ส่งทีมงานไปช่วยเหลือ ดูแลนะคะ อะช่วยกันยกเข้าบ้า
ก็จะมีกองทุนช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายต่างด้วย
ตอนนี้น่าจะมีเงินช่วยเหลือประมาณสักห้าหมื่นบาท คุณ แม่ก็บอก ว่าที่ผ่าน โอ้เหลือกล่อง ใหญ่ไว้กว่า
เคยมีคนใจบุญถึงขั้นส่งจดหมายมาถึงบ้าน ขอลูกสักคนได้ไหม ขอไปเลี้ยงได้ไหมแม่ปฏิเสธหมดเลยแม่บอกว่าแม่อยากเลี้ยงลูกเองและไม่อยากให้ลูกๆเขาแยกจากกันครับ ออกมาขอเลย
แต่ถ้ามีใครใจบุญอยากช่วยเหลือในด้านอื่น
แม่ยินดีมากคือสำคัญมาก
เป็นห่วงเรื่องการศึกษาของลูกนะคะ

และมีชีวิตที่ดีเรามีหมายเลขบัญชีให้ด้วยนะคะ
เผื่อคุณผู้ชมท่านไหนที่พอจะมีกำลังในการช่วยเหลือก็สามารถช่วยเหลือได้

ชื่อบัญชีศรียุภาฤทธิ์หมุนนะคะ
นี่ฮะชูสองนิ้วด้วยสดใสเนอะ